ต่อกับรักหวานนี่ดิฉันไปบิ๊กเมาเทนมา
มันเปียกมากมันแฉะมากเลอะมากฝนตกหนักมาก

ส่วนตัวใครก็แบบแชร์ในโลกโซเชียลแต่สนุกค่ะคุณผู้ชม
หน้าเวทีสนุกสนานหลังเวทีหวานค่ะ
เพราะว่ามีหลายคู่เมื่อสักครู่เห็นคุณแพทย์ใช่ไหมคะ
แฟนนุ่มที่เรียนถาปัจจุฬาด้วยกันค่ะ
มาดูแลเทคแคร์อย่างดีเนี่ยค่ะไม่ใช่คนหัวทองนะ
คนนี้ใช่หวานมากน่ารักอะนะคะอีกคู่หนึ่ง

คุณโอซาแวงตามมาเป็นเงาคุณแบงค์คุณแคชเลยนะคะ
ซึ่งดิฉันก็แซวเอ่ยแซวว่าทำไมหวานขนาดนี้ดูแลกันหวาน
ปีหน้าจะแต่งอะ เขาบอกว่าแหมคุณผู้ชมรักกันมานะคะเร็วมาก ค่ะ
เคยมีแฟนเก่า สิบเอ็ด ปี เจอคนนี้น่าจะคลิกเลยนะคะ ค่ะ
ไหนก็เจอคุณแบงค์แล้วก็วงค่ะ

อัปเดตกันนะคะว่าตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรกันบ้าง และหวานกันขนาดไหนจัดไปเลยค่ะ
วันนี้ก็ ฝนมาแต่ไม่เป็นไรคนดูก็เยอะมากวันนี้น่าจะสี่ห้าหมื่นคนได้
ซึ่งปีหน้าจะมีซิงเกิ้ลไหมคะ
ปีหน้ามีครับมีแน่ตอนนี้ทำอยู่ตอนนี้พยายามแบบประดิษฐ์อยู่กำลังประดิษฐ์อยู่ครับ
ปีใหม่เขาดาวน์หรือรับงานหรืออะไรอย่างนี้
แล้วก็เล่าให้ฟังโอ้โหเนื่องจากฝนตกหนักมาก

แล้วก็ตกไหลทางไปด้วยกว่าจะไปเล่นคอนเสิร์ตได้

แล้วก็พี่เคนค่ะก็หวั่นว่าจะเป็นไข้เลือดออก
ตอนนี้นอนสมอยู่โรงพยาบาลที่ปากช่องในสองวันแล้วนะคะ
ไงก็ส่งกำลังใจให้กันได้นะคะ